มาดูเหตุการณ์ทะเลาวิวาสแล้วก็นำไปสู่การฆ่ากันตาย
พ่อฆ่าใครอย่าแตะผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปี

เขาเจอกันเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
เจอทีไรก็ทะเลาะกันทุกครั้งครั้งนี้ก็เอาอีกแล้ว
ทะเลาะกับยี่สิบห้าทะเลาะกันไป

สู้ไม่ได้โทรไปตามลูกตามเมีย
ลูกสิบเจ็ดปีมาพร้อมปืนปากกานะคะ
พอเห็นพ่อโอ๊ยโดนทำร้ายร่างกายฟิลค่ะ
ทีนี้ทำไงเอาปืนปากกาที่พกมา
ยิงใส่หนุ่มยี่สิบห้าปี
จนเสียชีวิตนะคะแล้วก็ตัวเองก็หลบหนีไป
นี่ค่ะตำรวจก็เลยต้องลงพื้นที่

หัวหมากน้อยแขวงหัวหมากเขตบางกะปิค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณทางสะพานปูน
ไปพบศพผู้ตายก็คือนายเจ้าบุญท้วมอายุยี่สิบห้าปีนอนหงาย
ถูกบาดแผลก็คือปืนปากกายิงที่บริเวณท้ายทอยหนึ่งนัด
จากการตรวจสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าในเจ้าผู้ตายเนี่ย
กับนายนารามอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคู่กรณีกัน

ทั้งคู่เคยมีปากเสียงทะเลาะกันนะคะ
พอมาเจอหน้ากันก็ทะเลาะกันครั้งนี้ก็เอาอีกแล้ว
มีปากเสียงกันถึงขั้นชกต่อยกันนะคะ
แต่ว่านายรามเนี่ยคือคนอายุเยอะกว่าอายุมากกว่านะ
อายุมากกว่าเท่าหนึ่งอะสู้ไม่ได้สู้แรงคนหนุ่มไม่ไหวนะคะโทรศัพท์ไปตามเมียตามลูกชายวัยสิบเจ็ดปีให้มาช่วยพอลูกชายวัยสิบเจ็ดปีมาถึงเท่านั้นแหละค่ะเห็นว่าพ่อเนี่ยกำลังก่อ
ยงอยู่กับนายเจ้าโอ้ทั้งคู่เนี่ยมีมีดด้วย
ทีนี้เด็กสิบเจ็ดปีวิ่งเข้าไปเลย
ใช้ปืนปากกาที่เตรียมมายิงไปที่นายเจ้าจากด้านหลัง
จนกระทั่งนายเจ้าเนี่ยล้มลงค่ะ
มีมีดนะครับแล้วก็ลูกเขาก็มาเห็นเขาก็เลยยิง เหมือนช่วยปกป้องพ่อของตัวเอง ใช่ครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยทางคนยิงหนี ส่วนตัวพ่อเขาหนีไหม
พ่อเขาก็ตำรวจคุมตัวอยู่

ก็คือนายนารามเนี่ยนะคะตอนที่ลูกยิงชายวัยยี่สิบห้าปี
ยืนรอตำรวจให้กันกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเลิกงานแล้ว
ก็คือไปกินเหล้ามาพอเดินกลับมาบ้าน
มาเจอผู้ตายตรงสะพานจุดเกิดเหตุผู้ตายจู่ก็ปรีเข้ามาถามเลย
มึงจะเอายังไงอ้าวนายเจ้าบอกนายนารามบอกก็ไม่เอาไงอะ
จากนั้นก็จับตัวเขาพยายามทุ่มลงไปในน้ำข้าง
ก็เลยเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากันชกต่อยกัน
แต่ว่าตัวเขาสู้แรงของผู้ตายไม่ไหวก็เลยโทรไปตามลูกเมีย
กระทั่งลูกชายพอมาถึงก็ชักปืนยิงดังกล่าวค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็นำตัวนายนารามแล้วก็ภรรยาไปที่โรงพัก

แล้วเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวลูกชายของนายนาราม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แน่นอนว่าข้อหาคือฆ่าโดยเจตนานั่นแหละนะคะ